คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวการปฏิบัติธรรมของวัดป่าเนื้อนาบุญ
คือชื่อเป็นวัดแต่จริงเป็นเพียงสำนักสงฆ์
มีวิธีปฏิบัติธรรมหลายอย่างที่หลายคนบอกว่ามันผิดแผกไปจากหลักของพระพุทธศาสนา
มีอะไรบ้างแต่งกายชุดสีรุ้งนะฮะเปิดเพลงเสียงดัง
มีดำน้ำฝึกจิตที่พิติผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปดำน้ำมาด้วย
แล้วมีการอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะฮะที่เป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ย
สามารถเสพเมถุนกันได้ด้วย
คือเมื่อวานนี้เนี่ยพระมหาภัยวันกับหมอปลาเนี่ยเขาไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
คือมีคนมาขอให้เขาไปไม่ใช่อยู่ดีอยู่ดีทั้งสองนี้
ไปด้วยตัวเองนะผมจะเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้พระมหาพระมหาภัยวันที่ท่านเห็นนะครับ
พระวัดสร้อยทองกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีหมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยทั้งสองท่านเขาไปที่วัดบ้านกอกหวาน

ไปรอพบก็คือนางมะหยี่นามสมมุตินะ
บอกว่าแม่ของฉันเนี่ยนะ
เป็นลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
แล้วก็ไม่ได้เจอหน้ามาเจ็ดแปดปีแล้วหลังจากไปปฏิบัติธรรม
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยฮะ

คือแม่ของเธอเนี่ยเอาที่ดินไปจำนอง
ได้เงินมากว่าสองแสนบาทเอาไปถวายวัดครับ
ไปถวายวัดเนื่องจากพระกรรณญาเนี่ยมาทัก
บรรพบุรุษของคุณเนี่ยนะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ

พอทั้งสองท่านเสร็จธุระที่วัดกอกหวานเสร็จปั๊บเนี่ย
พระมหาภัยวันกับหมอปลาจึงพานางมะหยี่เนี่ย
ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
จะไปตามแม่กลับบ้านนี่ตอนที่ไปฮะ
เมื่อไปถึงมีไม้กั้นอยู่ที่ซุ้มประตูครับ
จากนั้นลูกศิษย์ก็เดินออกมาแล้วไม่อนุญาต

คือพระท่านมหาภัยวันกับทาง หมอปลาเนี่ย
ต้องไปหาถังน้ำแบบนี้มาแบบที่พี่ติไปหามา

ต้องทำพิธีดำน้ำให้เกษาม้วนก่อน
หรือที่เรียกว่ามุดน้ำดับวิญญาณนะฮะ

นับได้ประมาณสักหกเจ็ดวิเนี่ยหมอปลา
โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยนะครับ

ผมได้ยินเสียงว่าถ้ามึงดำอีกครึ่งนาทีมึงตายแน่นอน
นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการดำน้ำครั้งนี้
แล้ววิญญาณตายแล้วกูจะไปรักษาคนได้ไงวะ

ซึ่งนำมาหยี่ก็พยายามบอกแม่กลับบ้านเถอะแม่กลับบ้านเถอะ

แม่ปฏิเสธบอกว่า
ถ้าลูกคิดถึงหลานคิดถึงแม่แล้วก็ก็มาปฏิบัติธรรมด้วยกันสิ อ่าอันนี้ อ้าว
คือไปขั้นบรรลุของทางสำนักสงฆ์แล้ว
ต่อมาเนี่ยพระกรรณญานะครับได้นิมนต์พระมหาภัยวัน
เข้าไปรูปเดียวนะให้เข้าไปได้
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับพระมหาภัยวันกลับมา
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหม
ว่าทั้งสองท่านเขาไปคุยอะไรกันผมก็อยากรู้ครับ
เดี๋ยวจะรอฟังเดี๋ยวนี้ครับ

ประเด็นที่จะมาห่วงมากอย่างที่พี่หมอปลาพูดคือ
พอเขาไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสอนว่าต้องปฏิบัติการทำ
ทำกันแค่ในนั้นทำบุญก็ทำในนั้น
ห้ามไปไหว้พระที่อื่นไม่ได้

เพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นแล้วบรรลุธรรมสูงกว่าพระ
ไปทำบุญที่ที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนมาทำบุญวัดนี้ก็ไม่ได้

ก่อนหน้านี้ที่มันมีรัฐธิแปลกก็จะใช้คอนเซ็ปต์แบบนี้
คือเข้าไปปุ๊บแล้วก็พยากรกันเอง

ก็จะเริ่มรังเกียจชุมชนรอบข้างแล้ว
เป็นไงก๊อฟ น่าเป็นห่วงเขาใช้คำว่า
คนในนั้นบรรลุธรรมสูงมากกว่าพระที่อยู่ข้างนอก

คือถ้าฟังดูแล้วเหมือนมีความพยายามจะสร้างรัฐธิขึ้นมาใหม่

สิ่งที่พระมหาภัยวันกังวลมากครับคุณผู้ชมครับ
คือสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละฮะ
วิธีคิดที่ผิดเพี้ยนมีการอุปโลกแต่งตั้งคนที่มาปฏิบัติธรรม
เป็นอรยะบุคคลสูงส่งกว่าคนอื่น
แล้วก็สอนให้ปฏิบัติธรรมกันแค่ภายในสำนักสงฆ์เท่านั้นนะ
กีดกันเกลียดชังคนจากรอบข้างที่มาจากที่อื่น
ซึ่งที่ผ่านมานะครับนอกจากชาวบ้านส่วนหนึ่งจะ
คิดว่าแนวทางปฏิบัติของสำนักสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่เหมาะสมแล้วนะครับ
จำได้ไหมฮะเจ้าคณะจังหวัดเคยเรียกพระกรรณญาไปแล้ว
ไปพูดคุยไปบอกให้ปรับวิธีการคิดวิธีการสอน
ให้ถูกต้องตามหลักศาสนาตอนนี้ก็ต้องจับตาดูว่า
หน่วยงานใดจะสามารถจัดระเบียบสำนักสงฆ์
ที่เรียกตัวเองว่าวัดแต่ไม่ใช่วัดได้บ้างครับ
ก็ดูเหมือนยังไม่มีการปรับปรุง
อย่างที่เจ้าคณะจังหวัดท่านได้แนะนำมานะฮะ

ขนาดลูกมาตามหาแม่แม่ยังไม่กลับเลยอะนะฮะ
น่าเป็นห่วงนะนะครับ